นี้เนี่ยมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นมากมายเหลือเกินข้างหลังหัวเขียวข่าวเด่นนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นคูณสีทองอล่ามเลยนะฮะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเคยออกไปแล้วรอบหนึ่งก็คือหลักกิโลจอมปลวก
ออกไปแล้วแล้วทำไมล่ะหลักกิโลมีเลขสี่ทิศ
เคยออกไปทิศนึงแล้วเหลืออีกสามทิศ
เอาให้หมดเอาให้ครบ หัวเขียวข่าวเด็ด จริงเหรอ
ชาวบ้านบอกของเขาเด็ดจริง
จำได้เลยเพราะว่าเพิ่งออกไปเมื่อ
ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองรอบนี้ชาวบ้านวนกลับมาอีกที
มาอธิษฐานขอโชคขอลาบ

เดี๋ยวมันมีอ๋อมันมีหลายตัวเลข

คือจะไปถึงกิโลที่นู่นอำเภอนู้นอำเภอนี้
อันนี้เนี่ยมันต้องเด็ดแล้วมันต้องโดนแน่ๆคุณยายบอกไว้เชิญฟัง แต่เห็นว่าเลขหลักกิโลมีอยู่สามมุมเนาะ อีกสองมุมนั้นออกไปแล้ว แต่วันนี้มุมไหนที่ยังไม่ออกคะ ครับมีอยู่สามสองมุมเหลืออยู่หนึ่งห้ากับสองสามหนึ่งสามครับอ๋อ ยังไม่ออก ครับนี่ขอบคุณ
ยายมากนะครับ อาจารย์ต้นครับผมสงสัยฮะ มีอะไรครับ
แล้วถ้าหมดสามมุมแล้วทำไงฮะ ผมว่า

ถูกอะ ใช่นะฮะอันนี้คือพิกัดแรกนะครับอีกพิกัดหนึ่ง
กำแพงเพชรฮะฮือฮาต้นคูณสีทองออกใบมา
สีทองเรียกว่าอะไรทองเหรอขาวหรือทอง
สีทองออกเป็นเหลืองอล่ำอล่ามฮะ
ของคุณตาสถิตทรงรัฐอยู่ในพื้นที่ของบ้านวังประดานะฮะ

คุณตาบอกว่าจริงแล้วต้นนี้ยี่สิบปีแล้วนะ
ปีที่ผ่านมามันก็ใบสีเขียวตามปกติ
แต่ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันอยู่ดีมันก็ออกเป็นใบสีเหลืองทองออกมา

แต่พอออกมาแล้วเนี่ยบ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
คุณตามองอย่างนั้นแต่ชาวบ้านซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
บอกว่าร่มเย็นเป็นสุขคนเดียวเหรอให้คนอื่นร่มเย็นบ้าง
ดังนั้นก็เลยมาใกล้หน่อยเอาแป้งโรยสักนิดหนึ่ง
ขูดมาขูดไปก็ได้ติดไม้ติดมือแล้วบางคนบอกได้เลขนะฮะ
ได้เลขแล้วเลขที่ได้เนี่ยมันไปตรงกับเลขที่ได้มาจากอายุของแม่ตะเคียนด้วย
ได้มาเมื่อไหร่เมื่อสักสองสามวันที่ผ่านมา

ไม่รู้ว่าเห็นเป็นเจ็ดมากกว่าสอง โอ้ยหนึ่งหกเจ็ด

ถวายอะไรต่ออะไรได้หมดทุกอย่าง
จะมีอะไรได้เลยบอกผมเลย
ถ้าผมถูก อ้าวพูดเลขไม่ตรงกันแต่มั่นคง

มันต้องเด็ดมันต้องโดนเป็นแน่แท้นะฮะ

นี่นักวิเคราะห์ทั้งสิ้นเลยนะฮะนี่กำแพงเพชรครับ ครับ
ค่ะต่อเนื่องเลยนะคะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ชาวบ้านเขาฮือฮากันมากเลย
คุณผู้ชมแม่ไก่มาออกลูกมาฟักไข่ค่ะ
คุณผู้ชมบนหลังรถเนี่ยรถสีแดงคันนี้

มันมีปริศนธรรมด้วยนะที่ชี้อยู่ป้ายทะเบียนมันชัดเกินไป
ปริศนธรรมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้หมายเลขทะเบียนนั่นแหละ
คุณผู้ชมดูเองนะคะ สามศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์แปด เชียงใหม่ค่ะ
ถามว่าปริศนาธรรมอะไรคุณลองฟังนะ
แม่ไก่ ออกไข่มาแปดฟองฟักออกมาเป็นตัวหกตัว
เหลืออีกสองฟองที่ยังไม่ฟัก ยังไม่จบ
พ่อไก่เฝ้าดูแม่ไก่และลูกไก่ไม่ห่างสายตา

แม่ไก่ออกลูกมาแปดฟองออกไข่มาแปดฟองฟักหก
แล้วไม่ฟักอีกสองพ่อไก่เฝ้าดูไม่ห่าง

คุณอินตาหรือว่าลุงอิ่นอายุหกสิบสี่ปีเจ้าของรถสี่ล้อแดง
บอกว่าเมื่อก่อนมีอาชีพขับรถสีแดง
ตระเวนครับรับผู้โดยสารในตัวเมืองเชียงใหม่
แต่ด้วยสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าที่มันระบาดยาวข้ามปีจนถึงปัจจุบัน
ก็เลยไม่ได้เอารถไปรับผู้โดยสารอีกเลย
ตัดสินใจหันมาเปิดร้านขายลาบอยู่หน้าบ้านของตัวเอง
ส่วนรถสี่ล้อแดงเนี่ยก็จอดทิ้งไว้
กระทั่งนี่แหละมีไก่ที่เลี้ยงไว้มาออกไข่
ทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าวมามุงดูเลขทะเบียนรถ
แล้วก็จะเอาเลขทะเบียนรถไปเสี่ยงโชค
แล้วก็เอาปริศนธรรมไปเสี่ยงโชคเหมือนกันนะคะ
จบไปค่ะยังอยู่ที่เชียงใหม่นะคะไปที่วัดสรรมะเกียง
ไปดูไอ้ไข่ณวัดสรรมะเกียงกันหน่อย
ที่ดอยสะเก็ดค่ะเมื่อวานนี้เขามีพิธีการบวงสวงไอ้ไข่

แล้วก็มีชาวบ้านนักเสี่ยงโชคมาร่วมพิธีจำนวนมาก
ทุกคนก็ทำตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะ

อาจารย์ชัยอาจารย์ศักดิ์ชัยคนทำพิธีมองดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต
ปกติคนที่ดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์จะต้องดูแล้วก็นึกในใจ
แต่คราวนี้อาจารย์ศักดิ์ชัยแกคิดนอกใจเลยค่ะ
ประกาศออกไมค์เสียงดังเลยว่าเลขในอ่างน้ำมนต์นั้นคือเลขอาดออด

อะไรไปพาดพิงแม่น้ำหนึ่งนะไม่มีใช่ไหม
เขาบอกเลขไปตรงอะไรสักอย่างนั่นแหละ
นี่ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าจดไม่ทันเราเองก็ฟันไม่ทันเหมือนกันนะครับ
บางคนก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือมาถ่ายในอ่างน้ำมนต
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปขยายแล้วก็ซูมที่บ้าน
ไปดูชัดเลยว่าเลขอะไรที่อาจารย์ชัยพูดเมื่อสักครู่นะคะ